ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดคดีฆาตกรรมสยองที่โด่งดังไปทั่วประเทศ
กับผู้ต้องหาเจ้าของฉายาไอซ์หีบเหล็ก
แต่เมื่อย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พบศพเด็กหญิงถูกฆาตกรรมสยอง
ยัดร่างใส่กล่องทีวีมาทิ้งไว้ริมทาง
ซึ่งพ่อของนายไอซ์หีบเหล็กได้ถูกเชื่อมโยงไปถึงคดีที่เกิดขึ้นนี้อีกด้วย
ช่วงเวลา สี่โมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สอง
ตำรวจสน.วัดพระยาไกรได้รับแจ้งเหตุว่า
พบกล่องทีวีปริศนาถูกทิ้งที่กองขยะริมทาง
ถนนเลียบเจ้าพระยา เชิงสะพานกรุงเทพ ฝั่งพระนคร
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบกล่องทีวียี่ห้อซิงเกอร์
ขนาดกล่องสูง สามสิบ เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร
เมื่อได้แง้มเปิดดูต้องถึงกับผงะ
ภายในกล่องพบศพหญิงโชคร้ายคนหนึ่ง
สภาพถูกตัดคอ แขน และขา เหลือแต่ท่อนที่ติดกับลำตัว
ผลชันสูตรเบื้องต้นพบว่าเป็นหญิงเคราะห์ร้ายอายุราวๆ สิบสามถึงสิบห้า ปี
สภาพศพไร้เสื้อผ้า ร่างกายบ่งบอกว่าเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน
เลือดยังไม่จับแข็งตัว คาดว่าเสียชีวิตไม่เกิน สาม ชั่วโมง
จากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุระบุว่าเห็นชายคนหนึ่งอายุราว สี่สิบ ปี
ร่างอ้วน ผิวดำ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนสั้น
ขับรถเก๋งคล้ายรุ่นดัตสัน สีหยก ไปจอดตรงจุดพบศพ
จากนั้นเดินเข้าไปพงหญ้าแล้วกลับมายืนที่หน้ารถก่อนจะขึ้นรถและขับออกไป
โดยมีรายงานจากตำรวจทางหลวงว่าพบรถผู้ต้องสงสัยขับผ่านมา
แต่ข้างหน้าเป็นด่านตำรวจ คนร้ายจึงหันรถกลับเข้ากรุงเทพ
โดยแวะจอดข้างทางและทิ้งกล่องศพดังกล่าว
ในเวลาต่อมาช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจพบชิ้นส่วนเพิ่มเติมได้แก่ศีรษะ แขน และขา
จากการชันสูตรพบแผลถูกฟันด้วยมีดที่บริเวณหน้าผากและศีรษะกว่า ยี่สิบ แผล
ลักษณะการหั่นบ่งบอกว่าอาจจะใช้มีดชำแหละหรือมีดหั่นเนื้อ
ซึ่งมีความคมมาก แต่ไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน
พลตำรวจตรีอมรยุคตนันท์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลใต้
และพันตำรวจเอกวิโรจน์เปาอิน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

คดีนี้แสดงถึงความโหดเหี้ยมทารุณซึ่งแฝงอยู่ในจิตใจของคนร้ายอย่างที่สุด
เมื่อปรากฏขึ้นย่อมสะเทือนขวัญประชาชน
ฆาตกรคนนี้นับเป็นภัยร้ายแรง
ต่อมาได้ทราบชื่อผู้เสียชีวิต คือเด็กหญิงนวลปรางบุญนาค อายุ สิบสอง ปี
ตำรวจจึงส่งทีมสืบสวนไล่ล่าคนร้ายอย่างเร่งด่วน โดยการแกะรอยจากกล่องทีวีที่ระบุหมายเลขรุ่น
เครื่องทำให้ตีวงแคบว่ามีผู้เช่าโทรทัศน์เครื่องนี้อยู่ในพื้นที่ตลาดพลู
กระทั่งตามรวบนายพยองแสนทวี ที่พักอาศัยในบริเวณชั้นลอยของห้างองค์วิสิต
ซึ่งนายพยองมีศักดิ์เป็นน้องเมียของนายเฉลิมชัยองค์วิสิทธิ์

ทีแรกนายพยองอ้างว่าพบศพเด็กหญิงนวลปรางในห้องตัวเอง

แต่เมื่อตำรวจค้นห้องบริเวณฝ้าเพดานและท่อน้ำพบชิ้นส่วนกระดูกคอเหยื่อ
จึงสารภาพว่าลงมือฆ่าอำพรางศพ
เมื่อต่อว่าเด็กหญิงก็ตอบโต้ด้วยคำหยาบคาย
จึงบันดาลโทสะลากเข้าไปทำร้ายในห้องพักจนหัวกระแทกโต๊ะเสียชีวิต
ทีมสืบสวนตั้งข้อสังเกตว่ามีพิรุธหลายจุด
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคน
ตำรวจจึงเรียกตัวนายเฉลิมชัย พ่อของนายไอซ์มาสอบสวน
เนื่องจากรถที่ใช้ทิ้งศพเป็นของนายเฉลิมชัย
ซึ่งเจ้าตัวอ้างว่าสลับรถกันใช้กับภรรยาและนายพยอง
โดยไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หลักฐานไม่เพียงพอ
ศาลอ่านคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
ให้จำคุกนายพยองแสนทวีตลอดชีวิต
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ หรือชิ้นส่วนของศพ
แต่จำเลยรับสารภาพว่าฆ่าผู้ตายจริง
จึงลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือโทษจำคุก สามสิบสี่ ปี
คดีนี้สิ้นสุดที่ศาลฎีกา

สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า